เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวัง
เมื่อมันมีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดถูกเผยแพร่ออกมา
ว่ามีเด็กผู้ชายคนนึงตัวเล็กอยู่เลย
เขาบอกอายุสักประมาณสิบขวบ
น้องเนี่ยกระโดดหยงออกมาอย่างนี้
เออคุณนึกภาพออกไหมโดดออกมาเดี๋ยวจะให้ดูคลิป
แล้วที่แขนของน้องถูกมัดมือแบบนี้
และขาก็ถูกมัดน้องเลยต้องกระโดดจ้ำๆอย่างนั้นออกมา
แล้วปรากฏว่าน้องก็บอกว่าน้องถูกคนจับไปลักพาตัวโปะยาสลบด้วย
มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเลยทีเดียว
แต่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ

เราเองต้องตกใจเหมือนกับคนอยู่ในคลิป ตกใจสิ

เข้าไปถามเด็กเหมือนพลเมืองดีที่อยู่ในเหตุการณ์

ตามนาฬิกาในกล้องคือสามทุ่มครึ่งอะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะหลายคนตกอกตกใจ

แล้วร้องไห้กระโดดออกมาจากพงหญ้าข้างตึก

น้องออกมาร้องขอความช่วยเหลือว่า

คนที่เห็นอย่างที่บอกตื่นตกใจกันหมด
แล้วก่อนหน้านี้จริงย้อนกลับไป

มีการประกาศตามหาน้องคนนี้
ตั้งชื่อน้องละกันน้องโตนามสมมุติ
คือมีการมีเพจดังประกาศตามหาน้องโต

แล้วก็ระบุพิกัดว่าหายไปตรงบริเวณซอย

เขตเทศบาลนครสกลนครนะคะ

พอเพจประกาศแบบนี้เขาแชร์กันเพียบเลยไงคุณ

แชร์เพราะอยากให้ตามเจอเด็กให้เร็วนะคะ

แล้วตามคลิปที่เห็นคือสามทุ่มครึ่งเนอะ
มีคนไปเจอน้องอย่างที่เห็นนั่นแหละ
แล้วคนก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเป็นแก๊ง
ลักพาตัวเด็กหรือเปล่ารีบแจ้งตำรวจ

มีคนร้ายใส่แว่นดำจับตัวใช้ผ้า

พงหญ้าข้างทางน้องรู้สึกตัวเอง

มันผิดสังเกตคุณ

ก็พบความผิดปกติหลายอย่าง

เพราะพ่อกับแม่ของน้องทำงานอยู่ต่างจังหวัด

น้องแอบไปเล่นนอกบ้านเพลินจนลืมเวลา

นี่เป็นเรื่องที่หลานแต่งขึ้นมา อ่า

เอาอย่างนี้ฟังเสียงย่าเล่าเลยค่ะ
ยืนยันว่าไม่มีการจับตัวไป ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ ถามหลานแล้วค่ะ ที่เห็นเขามัดแขนมัดขาเขาเนี่ย คือคือใครเป็นคนทำหรือ

ลงมาดูเรื่องนี้ว่าเฮ้ยมัน มีแก๊งลัก่ เด็กในจังหวัด เหรอ แตก ตื่นตกใจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะมีคนโดนลักพาตัว แต่ที่เราสงสัยตามที่คุณย่าบอกว่าหลานน่ะมัดมือมัดเท้าเองเอาแล้วมัด ยังไงถึงได้มัดทั้งมือทั้งเท้าได้แบบ นี้ใช อา ชาวบ้านแตกตื่นกันทั่วเลย ค่ะ อืมอ้อ อืม เขาบอกเชือก
ในจังหวัดเหรอ
ที่ตำรวจก็เลยแนะนำบอกว่าให้ครอบครัวพาน้องเนี่ยไปพูดคุยพบปะกับจิตแพทย์นะแล้วก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแต่คุณผู้ชมคะจะบอกคุณผู้ชมข้อมูลเพิ่มเติมว่าคือหลายคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์อาจจะไปต่อว่าเด็กด้วยแต่ด้วยเด็กวัยสิบขวบนะคะเมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะเขามีการได้ไปพูดคุยสัมภาษณ์กับทางด้านของ
เดียวซึ่งเป็นคุณหมอเกี่ยวกับเด็กจิตวิทยาเด็ก คุณหมอเดียวเนี่ยก็มีการพูดถึงว่าเรื่องนี้ไม่อยากให้ไปโจมตีเด็กแต่ให้กลับไปประเมินแล้วพูดคุยกับเด็กว่าทำไมเขา
แต่ที่เราสงสัยตามที่คุณย่าบอกว่า
ใช่แล้วการไปตำหนิแบบต่อว่ารุนแรงก็อาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับเด็กสัก เท่าไหร่ด้วยเนาะ อืม อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในการตำหนิดุด่า